เขาไม่มีอยู่แล้วไม่มีทางเลือก
ไม่มีเงินมักจะถูกคนที่มีเนี่ย
เอาเปรียบอยู่ร่ำไปเหมือนผู้ชายคนนี้
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อ

ซื้อเห็นท่าทางแปลกก็เลย

โกงก็เลยต้องหอบลูกมานอนอยู่ข้างทาง

หน่อยครับ ค่าเงินพี่เหรอ สิบห้าวัน สิบห้าวัน ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท ที่ไหนอะพี่
เป็นคนงานขับรถไปตามไซต์งานพวกเนี้ยประมูลประมูลประมูลตึกไม่ได้ อ่า ประมูลไม่ได้แล้วก็ ก็ เขาก็ไม่ได้ตามมาเขาไม่ได้ตามมาประมูลเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้งานพอไม่ได้ งานเขาก็เบิกไม่ได้ เออ อืม อืม พอสมควร แล้วเขาก็ไม่จ่ายเงินพี่เลย ไม่จ่ายไม่จ่ายประมาณ สี่ห้าคนอะพี่ โอ้ย

ขวดนมนั้นที่คุณพ่อเขาเอาไปกดจากในร้านสะดวกซื้อมาน่ะ

ในร้านสะดวกซื้ออยู่แถวพระขนง
ตอนนั้นน่ะผู้ชายคนนี้กำลังเอาขวดนมไปกดน้ำร้อน
เพื่อเอาไปผสมกับนมเพื่อให้ลูกกินลูกเป็นลูกสาวนะ
น่าจะอายุสองสามขวบได้แล้วก็ซื้อน้ำแข็งหนึ่งแก้ว
คุณผู้ชมไอ้น้ำแข็งหนึ่งแก้วเนี่ยเอาไว้กินแทนน้ำ
รอให้มันละลายเป็นน้ำแล้วก็กินแทนน้ำเข้าไปนะครับ
เธอก็เลยไปถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเนี่ย
ได้ใจความว่ามาจากขอนแก่นมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างนะฮะขับ
รถส่งคนงานให้กับนายจ้างหลังจากทำงานได้สิบห้าวัน
ต้องได้ข้ามแรงราวเจ็ดพันบาทแต่นายจ้างตามที่เขาบอกว่า
ประมูลงานไม่ได้ทำให้ไม่มีเงินมาจ่าย
ก็เลยลอยแพร่คนงานทั้งหมดแต่ว่าชีวิตเขาหลังจากนี้จะ
ตาซึมเลย สงสาร นี่นั่งคุยกันกับน้องเชอรี่กับคุณขวัญ
สารจังเลยสงสารจับใจเอาเป็นว่าคือ
ผู้ชายคนนี้กับคนงานทั้งหมดโดนในจ้างลอยแพ้แต่ก็เข้าใจว่า
เขาไม่ได้ประมูลงานไม่ได้เนอะไม่ได้เงินมาจ่ายสุดท้ายเขาบอกว่า
เงินผมก็ไม่พอจะไปหางานทำแล้วเงินผมก็ไม่พอ
จะไปเช่าห้องอยู่ต่อทำยังไงอะแล้วเงินก็ไม่พอจะซื้อตัวรถ
กลับบ้านบ้านอยู่ขอนแก่นอาศัยนอนข้างทางค่ำไหน
นอนนั่นละกันไอ้เงินที่ตัวมันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ต้องเก็บเอาไว้
ซื้อนมให้ลูกกินแล้วก็ซื้อข้าวประทังกินไปวันวันหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วมันน้ำตา
คือผู้หญิงคนที่เขาถ่ายเขาบอกว่าเธอร้องไห้เลย เหมือนที่เรานั่งอ่านข่าวอยู่แล้วก็น้ำตาซึมเหมือนกัน เธอบอกว่าเธอเห็นแววตาของเด็กอะ เธอเชื่อนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันไม่ใช่มิจฉาชีพเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงก็เลยควักเงินที่มีในตัวทั้งหมด
กับหนึ่งร้อยบาทให้ผู้ชายคนนี้ไปทั้งหมด
เพื่อให้พี่พี่ไปซื้อข้าวกินนะแล้วพี่เอาเงินที่หนูให้นะ
ไปซื้อตัวกลับไปขอนแก่นก่อนนะนะฮะพอเราทราบข่าวเมื่อวานตอนค่ำ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปแถวปรายศนีย์พระขนงที่เขานั่งอยู่เนี่ย
ก็ไม่เจอก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อตั๋วกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่อย่างไร นะฮะขอให้
ขอให้หลังจากนี้เจอแต่คนดีขอให้ขอให้มีงานทำ
ขอให้มีเงินเลี้ยงลูกต่อไปเราเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณคุณพี่ช่างผมด้วยนะ จิตใจดี มาก ค่ะ อ่า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ อืม อืมชื่นชมในความสู้ชีวิตเนอะแล้วก็แบบ
ว่าพยายามทำมาหากินนะคะ